คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันช่วงนี้พอลมหนาวมา
เหงาก็ตามมาด้วยนะคะเพลงเกี่ยวกับความเหงาเนี่ยขอกันมาเยอะมากเลย
เพลงนี้เนี่ยตอนนี้กลับมาฮิตอีกครั้งเลยอะชื่อเพลงโสดหน้าหนาวของน้องชะเอมค่ะ
จำได้ว่ามันมีท่อนหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นโสดหน้าหนาวทำไมมันหนาวเป็นสองเป็นสามเท่าของคนอื่น
เนื้อเพลงเขาว่าแบบนี้เลยนะคะจะร้องให้ฟังก็เกรงใจค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อคนที่มานั่งฟังอยู่นะคะโสดหน้าไหนก็ไม่เหงาใจเท่าโสดหน้าหนาว
เชื่อไหมคะว่าในญี่ปุ่นนะคะความโสดเป็นปัญหาระดับชาติเลยล่ะ
ผู้คนนิยมโสดหรือไม่ก็แต่งงานช้าคราวนี้พอแต่งงานช้าก็ไม่อยากมีลูก
เพราะว่ากลัวลูกจะไม่แข็งแรงพอ ล่าสุดเลยค่ะ เห็นข่าวว่ารัฐบาลกำลังจัดงบก้อนใหญ่
เพื่อจะนำไปสู่เป้าหมายระยะไกลนั่นก็คือการเพิ่มอัตราการเกิดของประชากรในประเทศค่ะ
อัตราการเกิดใหม่ของประชากรในญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าลดลงถึงร้อยละหก
ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขการเกิดที่ต่ำที่สุดนะคะเป็นประวัติการณ์
ตอนนั้นเนี่ยใช้งบเกือบห้าล้านนะคะ ปรากฏว่างบขนาดนี้ได้คู่แต่งงานเพิ่มขึ้นมาแค่ ยี่สิบเอ็ด คู่
คราวนี้เลยต้องพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่เพื่อจะได้สร้างโอกาสให้คนโสดเจอคู่ของตัวเองได้ง่ายขึ้น
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดหรือเปล่านะคะเพราะว่าในที่สุดนะ
ฟ้าอาจทำให้คนสองคนมาเจอกันแต่จะเดินหน้าไปได้ไกลแค่ไหนนั้นเนี่ย
ยังไงยังไงก็ต้องอยู่ที่คนสองคนที่เล่าถึงเรื่องของความโสด
เพราะว่าวันนี้มีคำถามหนึ่งของน้องสาวโสดคนหนึ่งฝากเข้ามา
ส่งมาบอกว่าพี่อ้อยคะขอแทนตัวเองว่าโบ

ตอนนี้โบอายุสามสิบสองปีไม่เคยมีแฟน

เพื่อจะพร้อมพัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปเป็นแฟนมาก่อนเลยในชีวิต
เอาง่ายคือทั้งชีวิตเนี่ยเป็นแต่ที่ปรึกษา

เรารู้สึกว่าทำไมมีความรักและเป็นทุกข์กันมากจัง
เห็นป่ะฟังคนอื่นเยอะหรือเปล่าคะเลยแอบหลอน

โสดหลายคนเป็นคนตอบปัญหาความรักได้ดีมาก
จริงค่ะทั้งที่ไม่เคยได้สัมผัสความรักมาก่อน
เพราะเรื่องแบบนี้ปัญหาคนอื่นใช้หัวปัญหาตัวใช้ใจ

ใครก็สามารถเป็นเจ้าของคำตอบในเรื่องความรักได้ทั้งนั้นนะคะ
ล่าสุดมีเพื่อนแนะนำให้โบ รู้จักคนคนหนึ่ง
ใจลึกบอกว่าก็อยากมีแฟนนะอยากมีความรัก
แต่พอจะมีคนเข้ามากลับไม่กล้าที่จะเรียนรู้เขา
หรือให้เขาได้เรียนรู้เรามากกว่านี้
ทั้งที่ตอนนี้อายุก็ไม่น้อยแล้ว
บอกตัวเองว่าก็ค่อยคุยเป็นเพื่อนไปก่อน
แต่เหมือนความรู้สึกตอนนี้มันบอกไม่ถูกว่า
เรากลัวหรือว่าอะไรค่ะพี่อ้อยหรือเรียกว่าเราปิดใจ
โบเลยอยากได้คำแนะนำจากพี่อ้อยกับสถานการณ์แบบนี้
หากโบอยากจะมีความรักที่ดีและอยากจะเปิดใจ
ควรทำยังไงดีคะขอบคุณพี่อ้อยอีกครั้งค่ะ
น่าจะโดนใจหลายคนนะคะบางคนโสดจนชิน
เริ่มกลัวว่าตายละถ้ามีคู่
จะมีความสุขเท่ากับตอนโสดหรือเปล่าความโสดมันมีความสุขไงคะ
คนที่แต่งงานเขาถึงเรียกว่าสละโสดถ้ายังไม่เจอใครที่น่ารักมากพอ
ให้เราสละความสุขซึ่งความโสดอย่าเพิ่งโดดจากคานค่ะ
จริงพี่อ้อยว่าความกลัวก็เป็นสติอย่างหนึ่งนะคะ
ถ้าน้องไม่กลัวอะไรเลยอันนี้เนี่ยจะน่ากลัวกว่า
ที่ผ่านมาสุขทุกข์ขึ้นอยู่กับเรายังไม่ได้เอาไปผูกขาใคร
ก็สุขกายสบายดี จะมีแฟนทั้งทีก็ต้องเป็นคนที่ทำให้เรา
มีความสุขมากกว่าตอนโสดค่ะเพื่อนๆรอบตัวมักจะมีความหวังดี
แนะนำคนนั้นคนนี้ให้ บางคนก็สำเร็จนะคะเวลาเพื่อนลิขิต
แต่ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนหลายครั้งที่ความหวังดี
บางทีก็เป็นความกดดันค่ะไหนจะเกรงใจเพื่อน
ไหนจะเกรงใจคนที่เพื่อนแนะนำมาและกับบางคนนะคะพอ
เวลาที่ไปคบกันลองคบกันดูเนี่ยรู้แล้วล่ะว่ารักกันไม่น่าจะรอด
อดก็คงไม่อุ่นแต่ความรักเนี่ยมันไม่ได้ใช้เหตุผลไงคะ
มันไม่สามารถที่แบบเออเออรักกันไปเถอะตามใจเพื่อนหน่อย
บางคนนะคะตรงตามสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกข้อเลย
คือฉันอยากได้แฟนแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็ตรงทุกข้อนะคะ
แต่แค่ใจไม่ชอบก็เป็นคำตอบแล้วล่ะว่าคนนี้ไม่ใช่
คนบางคนไม่มีอะไรตรงสเปคเลยแม้แต่นิดเดียว
แต่กลับติดอกติดใจพร้อมที่จะยอมเสี่ยงสักตั้ง
ลองคบกันไปก่อนอนาคตถ้าไม่ใช่ค่อยว่ากัน
มีแฟนไม่ใช่การรับสมัครงานไงคะเลือกแต่คุณสมบัติที่เหมาะสม
แค่เป็นคนที่เราไม่ได้รักมันก็จบแล้วอะบางคนติ๊กถูกทุกข้อเลยอะ
ติดแค่นิดเดียวทำไมไม่รักก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นคนนี้ก็เป็นคู่ชีวิตของเราไม่ได้
การที่น้องรับฟังปัญหาคนอื่นมาเยอะพี่ก็ไม่แน่ใจอย่างที่บอกอะค่ะ
ว่าน้องหลอนหรือเปล่าแต่จริงแล้วเนี่ยควรฟังเอาไว้เป็นแนวคิด
แต่อย่าทำให้ชีวิตไม่กล้าจะรื่นรมกับความรักความสัมพันธ์นะคะ
เราคงได้ยินประโยคที่บอกว่าที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์
แต่มันก็มีความสุขซ่อนอยู่ในนั้นไง เรื่องแบบนี้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
ไม่ต้องพยายาม บางคนตั้งกำแพงไว้สูงลิฟต์เลย
เจอคนที่ยังไม่ได้ตอบโจทย์ในใจกำแพงยิ่งสูงเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
วันไหนก็ตามที่น้องเจอคนที่โดนใจนะเราจะกลายเป็นคนที่ทำลายกำแพงนั้น
ด้วยตัวของเราเอง แต่ห่วงนิดเดียวค่ะ เมื่อความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลก
คนบางคนบอกว่าโอ้โหอุตส่าห์ไม่มีใครมาตั้งนาน
พอเปิดใจคบกันอ้าวเขาดันนอกใจเราก็จะยิ่งฟูมฟาย
แล้วก็คิดว่านี่หนูอุตส่าห์ทำลายกำแพงของตัวเองเพื่อรักเขา
ทำไมทำกับเราแบบนี้รู้อย่างนี้ไม่รักใครดีกว่า
จริงมันคนละเรื่องกันค่ะไม่มีสูตรไหนใช้ได้กับทุกความรัก
ถ้ารักกันก็เดินหน้าต่อถ้าไม่รักกันมากพอก็แยกย้าย
ลองคิดง่ายๆแค่นี้ก่อน ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
ความรักก็เช่นกัน การลงทุนด้วยหัวใจ ใช่ว่าจะได้กำไรเสมอไปนะคะ
เมื่อเจอคนที่เรามีใจก็คบกันไปดูใจกันไป
ใช้เวลาดูใจให้นานจะได้ไม่ต้องทรมานกับการทำใจภายหลัง
ซึ่งใช้เวลานานกว่าเยอะเลย สุขก็หัวเราะเสียงดัง
หัวใจพังก็ร้องไห้พอน้ำตาแห้งก็ตบแป้งแล้วเดินหน้าต่อ
ไม่ต้องรอใครสักคนเพื่อมาเติมเต็มค่ะโบ
สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวของเราเอง
คนที่เข้ามาถือว่าเป็นโบนัส
มีเขาก็ดีไม่มีก็อยู่ได้
ถ้าเราปรับใจตัวเองได้แบบนี้นะคะ
น้องจะไม่รู้สึกว่าการมีแฟนเป็นเรื่องที่ต้องกดดันตัวเองอะไร
คนเป็นตำราเล่มใหญ่ที่สอนเรื่องใจได้ดีที่สุด
เวลาที่มีความรักไม่ใช่เรียนรู้แต่เขา
แต่เรายังได้เรียนรู้ตัวเองว่าเออตอนฉันมีความรักเนี่ย
ฉันเป็นหนักได้ขนาดนี้เชียวหรือ
ถ้าบังเอิญว่าคนที่เพื่อนแนะนำยังไม่โดนใจ
ก็ศึกษากันไปถือว่าได้เพื่อนร่วมโลกมาหนึ่งคน
ขำสุขทุกข์ยังขึ้นอยู่กับเรา

มีใครเข้ามาก็ค่อยพิจารณากันไป
เราไม่ได้เดินตัวพล่องเพื่อรอใครสักคนมาเติมเต็มซะที่ไหนล่ะ
ถ้าเจอคนคนนั้นก็ลองเสี่ยงกับเขาสักตั้ง
แต่แย่ที่สุดก็แค่กลับมาโสดไม่มีอะไรโหดร้าย
แต่ถ้าบังเอิญว่าเรียนรู้กันไป
เราดันไปได้เจอคนที่ทำให้เราไม่เหงาจนเกินไป
แรกอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่อะค่ะ
คบมาคบไปกลายเป็นคนที่เราอยากอยู่ใกล้ทั้งชีวิตก็เป็นไปได้นะ
ไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตาเพื่อหาใครคนนั้น
รออย่างมีความสุขเดี๋ยวก็มีใครมาขอแบ่งปันความสุขใกล้ๆ
การใช้เวลาเพื่อรอใครคนนั้นไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ
เข้าใจคำว่าใครคนนั้นกับใครก็ได้ก่อน
ใครคนนั้นคือคนที่ต้องโดนใจพอดีหรืออย่างน้อย
ฉันรักเขามากพอจะมองข้อเสียของเขาเป็นเรื่องที่ปรับกันได้แก้กันได้
แต่ถ้าน้องบอกว่าใครก็ได้โอ้อันนี้มันเปิดกว้างเกินไปอะค่ะ
นานมาทีขอให้มาอย่างดีอย่ามาแบบถี่ๆแต่ไม่จริงใจ
ถ้าเทียบกันนะคนโสดก็แค่หาวิธีแก้เหงาค่ะ
ก็ต้องหาวิธีแก้เศร้าถ้าเขาคนนั้นไม่ใช่โสดมาได้ตั้งนาน
ถ้าจะลงจากคานต้องเลือกดีๆ ถ้าน้องรับใครบางคนเข้ามาในชีวิตเร็วไปนะคะ
ก็แค่เพิ่มสถิติอกหักครั้งใหม่ให้ตัวเองไม่เห็นต้องรีบไปไหน
อย่าใช้เกณฑ์ของอายุมากดดัน สามสิบสอง แล้วยังไงอะคะ
ยิ่งสูงวัยยิ่งไม่ควรอกหักซ้ำๆถึงได้บอกว่าเลือกดีๆ
แต่ถ้าหากว่าก็คิดว่าเลือกดีแล้วค่ะพี่อ้อยคะก็ยอมลงจากคานอย่างสง่างามเพื่อเลือกเธอแล้วอะ
แต่วันหนึ่งข้างหน้าเพิ่งค้นพบว่าเลือกผิดก็ไม่เป็นไรค่ะ
ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันไงคะ ตอนรักก็รักจริง ตอนทิ้งก็ไม่ได้โกหก
แค่ให้สติตามมากำกับหัวใจให้ทันก็พอ คือพอฟังเรื่องความรักของผู้คนมาเยอะแยะมากมายอะค่ะ
จะบอกว่าน้องอย่ากลัวซะทีเดียวคงไม่ใช่แต่จะบอกว่าเฮ้ยน้องกลัวๆไปเลยก็ไม่ใช่อยู่ดี
เอาเป็นว่ารับมือตามอาการก็แล้วกันถ้าเจอใครสักคนคุ้มค่ากับการเสี่ยง
ก็ลองเสี่ยงดูสักตั้งแล้วเตือนตัวเองเสมอถ้ารักเขาทำให้เราเจ็บรักตัวเองเราก็จะรอดค่ะ
อย่าเพิ่งมองอะไรไปไกลนักเพราะเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน
อ้อยย้ำคำนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าเจอคนที่ต่างคนต่างใช่ลองใช้เวลาศึกษากันสักตั้งอะ
หากวันหน้าไม่ใช่ความรักที่ให้เขาก็เอากลับมารักตัวเองก็เท่านั้นนะคะ
โลกมันไม่มีความสมดุลนะบางทีนะคะคนไม่มีก็ไม่มีไม่มี
พอคนจะมีคนนั้นก็อยากมีคนนี้ก็ไม่อยากเสียไปรุมกันอยู่แถวนั้นนะคะ
สามีไม่ค่อยใส่ใจจนความรักมันค่อยๆหมดไปอะค่ะ วันหนึ่งพอสามีรู้ตัว
เอาล่ะสิคราวนี้กลับกลายมาเป็นสามีที่ดี ซึ่งบางทีมันไม่ทันนะคะ
ตอนอยู่ไม่ดูแลจะมารู้สึกแย่ตอนกำลังจะเสียไป พอเขาเริ่มเป็นสามีที่ดี
น้องเองดันมีใจให้กับคนใหม่ไปแล้วอะแล้วคนใหม่อายุน้อยกว่าตั้งสิบหกปี
รักครั้งนี้จะเดินหน้าต่อไปยังไงติดตามได้อาทิตย์หน้านะคะเป็นกำลังใจให้กับคนโสดทุกคน
วันนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าน้องมีใครหรือไม่มีใครขอให้ไม่ว่าจะมีใครก็เป็นใครที่ทำให้น้องมีความสุข
หรือต่อให้ไม่มีใครก็ขอให้สุขได้ด้วยตัวของเราเองโสดก็ต้องสุขมีคู่ก็ต้องมีคู่ให้สุขด้วยนะคะ
อากาศหนาวแบบนี้แหละค่ะจะมีคนเหงาเพิ่มขึ้นเยอะมากเหงา และถ้าเศร้าด้วย
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร